หกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีกลับมาช่วงนี้ฟังดีๆค่ะ มีเรื่องงามหน้างามไส้ท็อปฟอร์ม
ไม่รู้จะใช้คำไหนเลือกใช้เลยนะคะเช้าอีกแล้วทหารเรือหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์
ไทยรัฐวันนี้ตัวใหญ่มากนายทหารเรือเช้าอีกซ่อนกล้องแอบถ่ายหน้า
คุณผู้ชมผู้บัญชาการทหารเรือใช้คำว่าควันออกหู
เลยนะคะเมื่อวานนี้ออกมาประนามพฤติกรรมสำหรับคนที่ทำพฤ
ติกรรมแบบนี้เป็นนายทหารยศ นาวาตรีนะคะ สัญญาบัตรด้วยเป็นนายทหารนี่ค่ะคลิปนี้แหละค่ะคลิปต้นเรื่อง
เอาคลิปนี้ซ่อนไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเอาพบทรมาก่อน
ล่าสุดเลยต้องใช้คำว่าท่านควันออกหูนี่ค่ะ
อ่านช้าชัดคุณผู้ชมโค้ดคำพูดของท่าน
พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยเป็นผู้บัญชาการทหารเรือนะคะ
ส่งข้อความไปยังกำลังพลทุกนายของทหารเรือ
ท่านบอกว่าในขณะที่พี่น้องทหารเรือเราปฏิบัติงานอย่างเหนื่อยยาก
ลาดตระเวนตามแนวชายแดนทั้งทางบกทางทะเลทั้งกลางวันกลางคืน
บางส่วนบินตรวจการโปรยสารเคมีขจัดคราบน้ำมัน
บางส่วนตอนนี้ยังอยู่ใต้น้ำตรวจสอบเรือจม และตรวจสอบผลกระทบจากน้ำมันรั่ว
แต่ยังมีบางคนมีพฤติกรรมทำตัวไม่ดีทำให้ส่วนรวมเสื่อมเสีย
ท่านใช้คำว่าผมขอประนามการกระทำพฤติกรรมดังกล่าว
และจะดำเนินการลงโทษให้ถึงที่สุดเพื่อรักษาเกียรติยศของพวกเราทหารเรือ
ให้คงอยู่เป็นที่เชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนสืบไป ทำไมทำไมหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ใช้คำว่าเฉาอีก
ทำไมบางคนใช้คำว่าท็อปฟอร์มพฤติกรรมก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะ
สามแล้วมั้ง สามสี่แล้วค่ะติดติดกันเลยอย่าต้องนับเลยนะคะ
อย่าต้องรื้อฟื้นเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนหน้านี้
มาค่ะทีนี้มาต้นเรื่องคลิปเมื่อสักครู่หลายคนเห็นไปแล้วนะคะ
ผู้ชายคนนี้แหละเป็นนายทหารเรือเห็นไหม
เขาทำอะไรอะพี่เบิร์ต คือตั้งกล้องอะแล้วมาดูว่า
ไอ้กล้องที่ฉันตั้งเนี่ยมุมมันได้ไหมที่ฉันจะแอบถ่ายในห้องน้ำอะ
โอ้โห ทำมาตั้งแต่ปีห้าแปด สองพันห้าร้อยสิบแปด
คุณผู้ชมทำอะไรอยู่ครับผู้ชายคนนี้ตั้งกล้องอยู่ในห้องน้ำผู้หญิงมาแล้วหกปี
แล้วผู้หญิงที่เคยเข้าห้องน้ำห้องนี้หลอนไปแล้วนะ จะมีคลิปหลุดหรือเปล่า หลอนไปแล้วค่ะ
นี่ไงก็เลยต้องไปแจ้งความตั้งแต่ปีห้าแปด
จนกระทั่งปัจจุบันปีหกห้ากี่ปีแล้วนะคะ อ่า โอ้หกได้อะ
พันกว่าคลิปค่ะคุณผู้ชมแล้วผู้หญิงที่ตกเป็นผู้เสียหายยี่สิบสามคน
มีทั้งข้าราชการที่ทำงานในโรงพยาบาลแห่งนี้มีทั้งคนที่มาใช้บริการ
แล้วน้องอายุน้อยสุดเป็นผู้หญิงอายุสิบห้าทานโทษนะคะถูกแอบถ่ายด้วยกล้องวงจรปิดที่
นาวาตรีเกียรติกรมั่งคั่งอายุห้าสิบห้าปีนาวาตรีนี่ถ้าเทียบยศทางทหารบกก็พันตรีถูกไหมคะ
เนี่ยค่ะพันตรีแล้วนะคะเป็นนายทหารด้วยสัญญาบัตรด้วยมาทำพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้ถามว่าเอ้าแล้วความมาแตกได้ยังไงเล่าให้ฟังแบบนี้
ย้อนกลับไปวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมาคืออย่างนี้ค่ะนี่นี่ภาพนี้ค่ะ
เขามีการซ่อมแซมระบบสายไฟภายในห้องน้ำทั้งหญิงและชายแล้วรู้ไหมคะ
นาวาตรีเกียรติกรเนี่ยเขาติดกล้องวงจรปิดทั้งฝั่งห้องน้ำผู้หญิง
และฝั่งห้องน้ำผู้ชาย เพราะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบางคนที่เข้าเวรเนี่ย อ้าว
จะต้องไปอาบน้ำห้องน้ำฝั่งผู้หญิงเนี่ยไม่มีห้องอาบน้ำ
ก็ต้องมาอาบฝั่งห้องผู้ชายก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องไปติดในห้องผู้ชายด้วย
ไม่ได้อยากจะดูของผู้ชายนะคะ พี่พูดไม่ออกใช่ไหม รอบคอบแบบแบบแบบไม่ดีอะ
ค่ะติดสองจุดเลยนะคะแล้วติดฝ้าเพดานแบบนี้
ติดอยู่บนฝ้าเพดานทั้งฝั่งห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายทีนี้อ้าว
ต้องใช้คำว่าสืบจากสาย ไปซ่อมระบบสายไฟที่มันชำรุด
ก็สืบจากสายเนี่ยนะคะไล่ไปไล่สายไฟไปเรื่อย
จนกระทั่งไปพบต้นต่อพบว่าอ้าว พอสืบจากสายมันไปหยุดอยู่ที่
เครื่องคอมพิวเตอร์ของ นาวตรีเกียรติกร อ้าว โอ้โหนี่ลงทุนมากนะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพอไปตรวจสอบคอมพิวเตอร์เนี่ยโอ้โห
คลิปที่คุณผู้หญิงเข้าไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำทั้งชายและหญิงเนี่ยนะคะ
ทานโทษพันกว่าคลิปค่ะถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
จนถึงปัจจุบันผู้เสียหายย้ำอีกรอบหนึ่ง
ปัจจุบันเนี่ยนับได้ยี่สิบสามรายถ้าเกิดว่าใครดูข่าวนี้แล้วก็บอก
ฉันก็ตกเป็นผู้เสียหายเหมือนกันไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะคะ
เพราะพฤติกรรมแบบนี้ต่างกรรมต่างวาระแปลว่าอะไร
โทษบวกรวมเข้าไปค่ะกระทำครั้งที่หนึ่งโทษจำคุกหนึ่งปี
กระทำครั้งที่สอง สองปีเอาบวกรวมเข้าไปนะคะทีนี้คุณผู้ชม
นอกจากนี้ค่ะยังไปพบฮาร์ดดิสต์ความจุโอ้โหความจุ
หนึ่งพัน กิกะไบต์จำนวน สี่ ตัว ตำรวจเขาก็เลยยึดไว้
ตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลในพื้นที่อำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีเขตทหารเรือไงเขตทหารเรือไง
ผู้เสียหายพอทราบเรื่องก็เดินทางทยอยไปแจ้งความ
ไว้ที่สพพลูตาหลวงนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพพลูตาหลวง
มีการแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหาสำหรับนาวาตรีคนนี้นะคะ
ย้ำอีกรอบหนึ่งนาวาตรีเกียรติกรมั่งคั่งอายุห้าสิบสี่ปี
ข้อหาแรกคือกระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
ข้อหาที่สองกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
ถึงบอกไงว่ามีน้องผู้หญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
ร่วมอยู่ด้วยที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
ข้อหาที่สามคือกระทำด้วยประการใดต่อผู้อื่น
มีลักษณะสอบไปในทางที่จะล่วงเกินทางเพศ
นี่ค่ะคือข่มเหงอะ
ทีนี้กองทัพเรือนอกจากพบทรนะคะ
เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดควันออกหูแล้ว
ทางกองทัพเรือมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ
สอบสวนความผิดทางวินัยร้ายแรง
ร้ายแรงนี่ถึงขั้นไล่ออกนะ
บำนงบำเน็ตบำนานท่านไม่ได้เลยนะคะ
สิทธิประโยชน์ของข้าราชการจะไม่ได้เลยนะคะ
ถ้าไล่ออกเนี่ยล่าสุดมีคำสั่งให้ย้ายนาวาตรีนายนี้
ไปช่วยราชการที่กรมการแพทย์ทหารเรือ
ตั้งแต่วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์เป็นต้นไป
กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
โดยจะนำตัวนายคนนี้เจ้าหมอเนี่ย
มารับทราบข้อกล่าวหาและเข้ารับการสอบสวน
ที่สพพลูตาหลวงในวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้
เนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการลงโทษทางวินัยของต้นสังกัด

แต่อันนี้มันเป็นพฤติกรรมส่วนตัวนะคะ
เป็นพฤติกรรมส่วนตัวแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
มันจะรุนแรงแค่ไหนเรื่องของการลงโทษนะคะ